ผู้ชายคนนี้เขาก็ไปรอตรวจที่โรงพยาบาลศรีธัญญาแหละ
เครียดเครียดออกไปทุบรถเขา
ไม่ได้ทุบคันสองคันทุบเป็นสิบคัน แม่ต้องออกมาชี้แจงแล้วขอโทษต่อสังคมบอกลูกป่วยจริงๆ
ขอรับผิดชอบกับเหตุการณ์ทั้งหมดไปดูเหตุการณ์ก่อนฮะ
หินปลาหินทุบรถไว้ที่ใช้ไม้ด้วยเนี่ยกูไม่จอดตรงนั้นน่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนั้นนะ
ที่เห็นอยู่นะครับเสื้อสีเหลืองน่ะ
คุ้มคลั่งเอาไม้ท่อนเบอร์เลอร์เลยครับไปทุบรถ
เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาครับแต่ไม่เป็นผลฮะโอ้โหตีรถไปหลายคันเลย
ระบุว่าน่ากลัวแล้วก็นี่ครับเป็นคลิปที่ แสดงให้เห็นความเสียหายของรถหลายคัน
ปรากฏว่าสิบสี่คันคุณผู้ชมฮะทุกคันกระจกแตกหมดตัวถังยุบ
ส่วนใหญ่เป็นรถของคนที่มาติดต่อนะครับที่โรงพยาบาลศรีธัญญาที่อำเภอเมืองนนทบุรี
คือท่านเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพาลูกชายมารักษาอาการหวัดระแวงกลัวคนจะมาทำร้าย
คือด้วยความหิวด้วยอากาศร้อนด้วยนะครับผู้ชายคนนั้นเลยอารวาสครับคุณผู้ชม
ก็ยังนิ่งอยู่สักสักสักสักระยะหนึ่ง
ก็จะหงุดหงิดนั่นแหละหงุดหงิดระหว่างรอแหละ
ก็เลยไปทำเหตุการณ์แบบนั้น

คือน้องเขาป่วยจริงค่ะ
แล้วก็คือมันมันมีสารขั้นหลังคือเยอะเกินไปอะ
แล้วมันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
ในส่วนนี้ก็ฝากขอโทษด้วยนะคะ

น้องไม่มีค่ะไม่มียาเสพติด
ไม่ได้ติดยาเสพติดไม่ได้คุ้มข้างเป็นปกติ
ไม่มีการไม่มีเสพติดค่ะไม่มีไม่มี

เฉพาะความรับผิดชอบต่อทรัพย์สินที่เสียหาย

พนักงานสอบสวนสพนนทบุรีนะครับ
ระบุว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนความเสียหายคู่กรณีก็มาเจรจาเบื้องต้น
กับตัวแทนประกันของรถทั้งสิบสี่คันแล้วนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา